จากปัญหาครอบครัวที่ทำให้คนตัดสินใจฆ่าตัวตายแล้วนะคะ
อีกหนึ่งปัญหาที่ก็มีคนเครียดมากก็คือปัญหาเรื่องงาน
ตัดสินใจฆ่าตัวตายก็มีนะคะรายล่าสุดเป็นนายช่างประจำท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชค่ะ
เพราะว่าจะต้องรับผิดชอบโครงการที่จะต้องมีการขยายท่าอากาศยานหลายโครงการ
แต่คาดว่าบางโครงการไม่เสร็จและถูกผู้บังคับบัญชาติเตียน
ก็เลยเกิดความเครียดและก่อเหตุฆ่าตัวตายนะคะ
ตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราชไปตรวจสอบค่ะ
พบศพนายนิกรศรียอดอายุสี่สิบสองปี
เป็นนายช่างโยธาชำนาญการผูกคอตายในบ้านพักพนักงาน
ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชเมื่อวานนี้นะคะ
ผู้ตายใช้เชือกไนลอนสีเขียวผูกคอตัวเองกับบานพับประตูค่ะ
และจุดที่พบศพมีจดหมายลาตายนะคะ
ข้อความว่าเสียใจที่ไม่อาจควบคุมงานให้แล้วเสร็จตามเวลา
ต้องขอโทษทุกคนด้วยเขียนไม่ยาวนะคะ
เป็นแบบนี้ค่ะเห็นอยู่ข้างศพค่ะ
เจ้าหน้าที่ส่งศพไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งนะคะ
แล้วก็มอบให้ญาติกลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีที่ลำปาง

สอบสวนทราบว่านายนิกรผู้ตายเป็นนายช่างประจำท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชหลายปีแล้ว
เพื่อนพนักงานไม่มีใครคิดเลยว่าจะมาก่อเหตุคิดสั้น
เพราะไม่เคยได้ยินนายนิกรบ่นน้อยใจกับใคร
และปกตินิสัยร่าเริงดีพูดคุยสนุกสนานกับเพื่อนร่วมงานตลอดเวลา
ก่อนเกิดเหตุเพื่อนพนักงานสังเกตว่านายนิกรไม่ได้มาทำงาน
ก็เลยพาไปหาที่ก็เลยพากันไปหาที่ห้องพัก
ปรากฏว่าไปพบว่านายนิกรผูกคอตายแล้วนะคะ
ตำรวจคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากความเครียดเรื่องงานที่อาจถูกตำหนิจากผู้บังคับบัญชา
ขณะนี้เองท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชมีโครงการก่อสร้างขยายอาคารในหลายจุด
เป็นไปได้ว่าโครงการใดโครงการหนึ่งอาจเสร็จไม่ทันตามกำหนด
ทำให้ผู้ตายเครียดจึงคิดสั้นจบชีวิตค่ะ